ว่าตอนนี้หลายคนรออากาศหนาวอยู่

กลับมาแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องของการขึ้นเครื่องบินก่อนคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้มีสายการบินต่างชาติออกกฎ
ขอชั่งน้ำหนักผู้โดยสารก่อนขึ้นเครื่อง
เพื่อสำรวจและคำนวณน้ำหนักผู้โดยสารมาตรฐานและค่าเฉลี่ย
กำหนดการกระจายน้ำหนักบนเครื่องบินระหว่างประเทศของสายการบิน
เป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงของเครื่องบินนั่นเองครับ

สัปดาห์นี้นะระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคม
ที่สนามบินดอนเมืองบางเที่ยวบิน
ย้ำว่าบางเที่ยวบินนี่เขามีมาตรการนี้ช่างเพราะรักครับ
คือสายการบินต่างจะขออาสาสมัครผู้โดยสารร่วมชั่งน้ำหนักตัวแล้วก็สัมภาระ

เพื่อจะเอาข้อมูลไปอัปเดตเพิ่มประสิทธิภาพการบริการ
สอดคล้องมาตรฐานความปลอดภัย
โดยการเก็บข้อมูลน้ำหนักผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นความลับนะคุณผู้ชม

คนนี้หกสิบเจ็ดสิบกิโลกรัมไม่มีนะ
ฉะนั้นถ้าต้องไปชั่งน้ำหนักตรงหน้าเคาน์เตอร์ไม่ต้องเขินนะครับ
และผลจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส
ส่งผลให้ราคาขายทองคำเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่
เมื่อวานนี้สมาคมค้าทองคำประกาศเปลี่ยนราคาถึงสี่ครั้ง
แค่เปิดตลาดมาก็ปรับขึ้นจากวันก่อนถึงสองร้อยบาทครับ
จากนั้นก็ปรับลด หนึ่ง ครั้ง ห้าสิบ บาท ปรับขึ้นอีก สอง ครั้ง ครั้งละ ห้าสิบ บาท
รวมแล้วปรับขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาท โดยราคาทองคำไป สุดที่บาทละ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทครับ
บาททองคำละ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งทางสมาคมค้าทองคำยังมองทิศทางไม่ออกว่า
ราคาทองคำจะปรับขึ้นไปอีก หรือจะย่อตัวลงมาขึ้นอยู่กับสถานการณ์การสู้รบ
และเมื่อราคาทองคำสูงขึ้นก็ส่งผลให้กำลังซื้อลดลงนะครับ
มาถึงเรื่องสภาพอากาศครับเมื่อใกล้เข้าสู่ฤดูหนาว
วัดได้อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่จุดสาม ถึง สี่สิบเก้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งอยู่ในระดับสีส้มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
จากค่ามาตรฐานค่าฝุ่นใหม่ที่กรมควบคุมมลพิษลดจาก ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเป็นระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
ก็คาดว่าค่าฝุ่นระดับสีส้มเนี่ยจะอยู่ราว หนึ่งถึงสอง วันครับ